แกงของไทยสร้างชื่ออีกแล้ว

มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ก่อนไปเรื่องแกงมาเรื่องภาษีก่อนคุณผู้ชม
ต่อรัฐบาลใหม่ให้พิจารณา

เพื่อมาดูแลสุขภาพประชาชนครับ
ก็คล้ายกับภาษีความหวานนะคุณผู้ชมที่จัดเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งทำให้ราคาสินค้าลดลงและผู้ผลิตก็ต้องไปปรับสูตรของสินค้าด้วย
และยังมีภาษีบุหรี่ไฟฟ้าครับที่ยังติดขัดข้อกฎหมายของกรมศุลกากรห้ามนำเข้า
และกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค
ซึ่งหากนโยบายภาพใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุข
ให้บุหรี่ไฟฟ้าไม่ผิดกฎหมาย
ก็พร้อมนำเข้าพิกัดภาษีสรรพสามิตได้ทันที
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องรอรัฐบาลใหม่ตั้งให้ได้ก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ใครเป็นลูกหนี้เรื้อรังต้องฟังไว้เลย
ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการจะเร่งแก้หนี้เรื้อรัง
โดยกลุ่มลูกหนี้ลักษณะวงเงินหมุนเวียน
ด้วยการปรับลดดอกเบี้ยจากเพดานร้อยละยี่สิบห้าต่อปี
เหลือร้อยละ สิบสอง ต่อปีครับ
และต้องให้ลูกหนี้ผ่อนจบภายใน สี่ ปี

แต่ลูกหนี้เนี่ยต้องจ่ายค่างวดผ่อนชำระเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ
เช่นถ้าหากคุณมีหนี้เฉลี่ย หกหมื่นเก้าพัน บาท
เดิมทีต้องจ่ายค่างวด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด บาท
ก็ต้องจ่ายค่างวดเพิ่มขึ้นอีก สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท
รวมเป็นงวดละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ

เป็นกลุ่มที่มีปัญหาการผ่อนชำระค่างวด
แต่ไม่เกินสามเดือนและมีหนี้หลายก้อน

หรือจ่ายดอกเบี้ยมากกว่าเงินต้นครับ

ว่าคุ้มกันหรือไม่ว่าหนี้เนี่ยจะหมดเร็ว
แต่ว่าจ่ายค่างวดเพิ่มขึ้นนะครับ
ส่วนเรื่องนี้อยู่ในแวดวงอาหารการกินครับ
จัดอันดับ สิบ แกงที่ดีที่สุดในโลกเดือนมิถุนายน
แล้วพบว่าพะแนงคุณผู้ชมพะแนงไทย ขึ้นมายืนหนึ่งครับ

และยังมีแกงไทยอีกสี่ชนิดติดเข้าสิบอันดับด้วยครับ

แล้วก็แกงไทยครับเรียกว่าครึ่งหนึ่งของตารางท็อป สิบ
แกงของไทยครองไปหมดเลยฮะ
อย่างร้านขายแกงขายพะแนงที่จังหวัดขอนแก่นร้านแม่โตนอาหารไทย
ก็บอกว่าแกงพะแนงเป็นแกงไทยที่ขายทุกวัน
ตลอดที่เปิดร้านมา สามสิบสาม ปี
ขายดีทั้งแกงพะแนงเนื้อพะแนงหมูขายหมดทุกวันครับ
แล้วก็ได้รับการจัดอันดับมาแบบนี้แหมเขาดีใจเลย
เชื่อว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาเพิ่มอีกแน่นอนครับ